อีกหนึ่งเรื่องมาเตือนภัยกันต้องบอกว่าสังคมอยู่ยากขึ้นทุกวัน
ผู้หญิงคนหนึ่งปวดท้องจะไปปลดทุกข์ในห้องน้ำ

รีบเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำปั๊มกลางกรุงคุณผู้ชม
ผู้ชายปรีเข้าไปล็อกคอหวังจะไปข่มขืนในห้องน้ำ
สุดท้ายน้องก็ฮึดสู้รอดออกมาได้นะครับ
เป็นเหตุอุอาจที่เกิดขึ้นในห้องน้ำหญิงที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
แถวงามวงวานนี่แหละครับประชาชื่นนะ
น้องผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุสิบเก้าปีนะครับ
กางเกงยีนใส่เสื้อสายเดี่ยว
ก็บอกว่าโหยตกใจกลัวมาก
ช่วงเที่ยงเป็นเที่ยงคืนนะฮะไม่ใช่กลางวันนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดกลางกรุงตอนเที่ยงคืนปวดท้องมากเลย
ไปเข้าห้องน้ำในปั๊มพอทำธุระเสร็จปุ๊บ
จังหวะที่ออกมาจะไปล้างมือนะครับ
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่
เสื้อคลุมสีทึบหน่อยปรีเข้าไปล็อกจากด้านหลัง
เอามือเนี่ยล็อกคออยู่ตัวใหญ่มากเธอตัวเล็กก็สู้ไม่ไหวนะฮะ
อีกมือหนึ่งก็กำหมัดพยายามต่อยท้องให้ซุดตัวลงไป

คนร้ายเนี่ยใช้แรงลากเธอเข้าไปในห้องน้ำเธอตกใจมาก
ตะโกนสุดเสียงบอกเพื่อนที่อยู่ข้างนอกช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้นะฮะ

ก็เลยเหมือนรู้แล้วว่าจะไม่รอด
ก็เลยทุ่มเธอลงกับพื้นแล้วก็วิ่งหนีออกไป
ตัวเธอก็บาดเจ็บนะทั้งโดนต่อยท้องทั้งโดนทุ่มลงกับพื้น
ทำให้คางแตกเพราะแรงกระแทกส่วนทรัพย์สิน

มาถึงตรงเนี้ยค่ะเขาก็ล็อกคอเลย อ๋อโอเคยืนอย่างนี้นะ นี่เราคอ พยายามจะลากเข้า พอหนูล้มเสร็จวิ่งเลย แล้วหนู ก็เห็นข้างหลังเขาก็พอเรากรีดเสียงดังมาก
วิ่งขึ้นรถไปหนูก็เลยว่าช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งตามหลังเขาไปเลย ก็สรุปว่า มันทุ่มเรา
จากนั้นเนี่ยมันก็วิ่งไปขึ้นรถถูกไหมอ่าแล้วก็เพื่อนเราขับตามไป

ก็มีพลเมืองดีสองคนไปช่วยเป็นผู้ชายทั้งสองคนเลย

เพราะว่าได้ยินเสียงคนตะโกนร้อง
แล้วเห็นคนร้ายขึ้นสองแถวสีแดงขับออกไป

แต่ว่าด้วยความที่พลเมืองดีอายุยี่สิบปีเขาบอกว่าน้ำมันเขาหมดพอดี
คือจะมาเติมแล้วก็ช่วยขับตามน้ำมันก็เลยหมดพอดี
หมดที่แยกพงเพชรก็ตามไม่ได้
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นของเยาวชนอายุสิบเจ็ดปีก็ขี่ตามคนร้ายไป
เห็นคนร้ายขับรถเข้าไปจอดที่แฟลตทุ่งสองห้อง
จากนั้นคนร้ายลงจากรถสองแถวเป็นผู้ชายสองคน
พอเห็นว่าน้องคนนี้ตามไปใช่ไหม
ชายสองคนนั้นปรีเข้าไปทำร้ายไปต่อยเยาวชนคนนี้
อายุสิบเจ็ดปีที่ขับตามไปเนี่ยสุดท้ายต้องขับรถหนี
เขาต่อยเขารุมต่อยแต่ว่ายังจอดรถ
รอรถสายตรวจมาสมทบแต่คนร้ายก็หลบหนีไปได้ครับ
จากนั้นเนี่ยฮะตำรวจก็เลยมีการวิทยุสกัดให้โรงพัก
ใกล้เคียงตั้งจุดสกัดจับแต่ก็ไม่พบคนร้ายทั้งสองคนที่ขับสองแถว
ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะแอบเดินตามผู้เสียหายเข้าไป
ซ่อนตัวในห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
พอเห็นผู้หญิงเข้าไปสบโอกาสไปล็อกคอหวังจะไปข่มขืน
แต่ไม่แน่ใจว่าต้องการจะข่มขืนหรือว่าชิงทรัพย์หรือเปล่า
ล่าสุดมีการเอาทะเบียนเนี่ยนะไปตรวจสอบแล้วคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้นะครับ
ผู้หญิงจะเข้าห้องน้ำปั๊มต่างมองซ้ายมองขวาหน่อย